แรงจริงคุ้มจัดประหยัดน้ำมัน

เลขไม่ออกเหรอ เลขไม่ออกไม่เป็นไรแล้วมันมียักษ์จินนี่ไหม เออไม่ออก

จากราชบุรี

แจกทั้งสองโอ่ง

ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับให้กับคุณผู้ชมในวันนี้

กับเราหน่อยแล้วกันเอ้ากฎกติกามารยาทว่ายังไงเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับ
ย้ำกันอีกครั้งแล้วกันว่าจะผ่านทางช่องทางไลน์เท่านั้น
ใช่ค่ะคุณผู้ชมตอบคำถามมานะว่าเมื่อสักครู่นี้ช่วงที่แล้ว
คุณชนะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวโอ่งมังกรที่จังหวัดอะไร
แล้วก็บอกเหตุผลว่าทำไมคุณผู้ชมถึงอยากจะไปทานร้านนี้
ผู้โชคดีจะได้รับนี่ค่ะของที่ระลึกที่คุณชนะเลือกกับมือก็คือ
มังกรสองใบนี้หนึ่งท่านรับไปเลยนะคะที่สำคัญย้ำนะคะ
คุณผู้ชมเขียนข้อความตอบคำถามมาเรียบร้อยแล้วติด
ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้โชคดีถ้าตอบถูกเหตุผลดีแต่ไม่มีเบอร์โทรไม่ได้นะจ๊ะ
ใช่ถูกต้อง เดี๋ยวจะไม่ได้กันเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ
แอดไลน์เป็นเพื่อน คิว อาร์โค้ดก็ขึ้นให้แล้วนะครับเป็นเพื่อนกันผ่านทาง
ช่องทางไลน์แล้วส่งมาทางไลน์เนี่ยขึ้นสดหน้าจออยู่ตรงนี้

ท้ายรายการนะคะติดตามกันไปยาวเลยแต่ว่าก่อนที่จะไปดูว่า
ใครเป็นผู้โชคดีได้โอ่งมังกรเนี่ยพาไปแซ่บกันต่อเลยดีกว่า
เพราะว่าร้านอาหารที่จะพาไปตลอดหาของกินสถานที่ต่อไปเนี่ย
เขาบอกว่ามันแซ่บจริงมันเด็ดจริงไม่ได้เด็ดแต่รสชาตินะ
คนขายก็เด็ดชื่อร้านก็เด็ดเมนูต่างก็เด็ดมากเลย
ไปกันเลยที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
เคยไหมอยากหาของกินแซ่บตอนดึก
ให้มันซีดสะใจก่อนนอนแต่ร้านดันปิด
แต่ถ้าคุณมาที่นี่รับรองเลยครับว่าไม่ผิดหวัง
เพราะเขาเปิดยันหวาง

นี่คือร้านอาหารอีสานของสองคู่รักสุดแซ่บ
ที่เก็บเงินสร้างตัวมาช่วยกันลงทุนเปิดร้าน
เพื่อคนนอนดึกกับร้านเท่ที่ใครเห็นเป็นต้องสะดุดตา
ชื่อว่าลาบก้อยหอยอินดี้
เฮ้ยนี่ชื่อร้านเหรอครับเนี่ย
ทำไมต้องอะฮืออินด้อยอะโหยอินดี้ด้วยล่ะครับ
ด้วยพื้นเพแล้วผมเป็นคนชอบกินอาหารอีสานนะ
แล้วก็เลยมีความคิดกับแฟนว่าอยากจะเปิดร้านอาหารอีสาน
ซึ่งโดยทั่วไปแล้วผมว่ารสชาติมันมันยังไม่ถึงใจ

ก็เลยมีการเพิ่มเอาเมนูหอยเนี่ยเพิ่มเข้ามา
ก็เลยตั้งชื่อเล่นๆว่า ลาบก้อยหอยอินดี้
แค่ชื่อร้านก็ชวนแซ่บอีหลีแล้วล่ะครับ
ว่าแต่เมนูแนะนำของทางร้านเนี่ยมีอะไรบ้างครับพี่ครับ
คือทุกคนมาต้องสั่งนะคะ คือก้อยมะนาวค่ะ

รสชาติจี๊ดจ๊าดมากยังไงต้องต้องลอง
แล้วก็เมนูที่สองก็จะเป็นหอยแครงนะคะ
ตัวใหญ่หวานมากตัวใหญ่สดมากค่ะ

เราคัดสรรวัตถุดิบเองทุกอย่างอะค่ะ
ส่วนเมนูตรงนี้ก็เป็นไส้ครับไส้ย่างครับผม
ไส้ย่างเราก็จะใช้ไส้อ่อนค่ะ

เราก็จะเลือกเองเลยว่าเอาแบบไม่ขม
คือลูกค้าทานแล้วก็จะติดใจกับเมนูนี้มาก
มาทางด้านซุปเปอร์ครับผม
ซุปเปอร์ขาไก่ค่ะอ่าฮะ
เปื่อยละลายในปาก

ก็คือซดร้อนๆนะคะอ่าฮะ
ทำให้สดชื่นแซ่บเวอร์อะไรประมาณนี้ค่ะ
เรียกว่าเมนูแนะนำของทางร้านเนี่ยเป็นตะแซ่บจริงล่ะครับแม่
แต่อย่างที่เจ้าของร้านทั้งสองคนบอกไปว่า
จากอาหารอีสานรสชาติจัดจ้านแล้ว
ร้านนี้เขายังมีดีที่หอยหอยหอย

เนี่ยใครชื่นชอบหอยเป็นพิเศษมาร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
เพราะเขามีทั้งหอยแครงหอยหวานหอยโคงหอยนังรม
หอยนิวซีแลนด์ก็มีมีทั้งแบบลวกและเผา
แกชิมพร้อมกับน้ำจิ้มรสเผ็ด
สูตรลับเฉพาะของทางร้าน
บอกเลยว่าแซ่บหลายเด้อ
การันตีกันอีกทีครับพี่
เพราะที่ร้านคือหอยรับประกันว่าสดแล้วก็หวานมากค่ะ

ใครมีแผนเดินทางไปจังหวัดขอนแก่น
ไปลองให้รู้ด้วยตัวคุณเอง
แล้วจะรู้ว่ามันแซ่บแซ่บแซ่บแซ่บขนาด
ร้านตั้งอยู่ถนนรื่นรมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
ร้านของเราจะเปิดตั้งแต่ช่วงหัวค่ำนะครับตั้งแต่

แล้วก็จะเน้นลูกค้าช่วงหัวค่ำออกมาทานอาหารกินช่วงทุ่มสองทุ่ม

ดึกใครหิวก่อนนอนใครหิวก่อนนอนแวะมาได้ค่ะ

ร้านนี้เนี่ยเขาเปิดยันวาง

หิวตอนไหนก็ไปเลยดึกอย่างนี้เปิดยันวางเลยจ้า
น่าจะอร่อยแล้วก็เปรี้ยวแซ่บมาก
เพราะเวลาเห็นเขาหั่นมะนาวมาแล้ว ก็บีบลงไปนี่คือแบบ เน้นๆเลย เออบีบไป อื้อฮือ

อะไรนะเท่าไหร่ หอยตัวสุนี

เอาล่ะเพราะฉะนั้นพักกันหน่อยละกัน

ช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูนี่ครับงานแต่งที่ใด
เป็นได้แค่แขกรับเชิญ
แต่ว่างานแต่งนี้ไม่ธรรมดา

เพราะว่าบ่าวสาวเขาจัดเองทุกขั้นทุกตอนเลย

ได้ว่าเป็นงานของคู่บ่าวสาวนี้อย่างแท้ทรู